มาดูเรื่องของนี่เป็นสัญญาณที่ชี้เห็นว่า
คนเริ่มที่จะเชื่อมั่นและอยากฉีดวัคซีน
ตอนนี้มียอดจองไปถึงสามล้านคนแล้วนะครับ
เพิ่มขึ้นหนึ่งล้านคนในวันเดียวเลย

อัปเดตยอดจองการฉีดวัคซีน
แอสต้าเซเนก้าสิบล้านโดสสำหรับกลุ่มเป้าหมาย
ผู้สูงอายุหกสิบปีขึ้นไปและกลุ่มผู้ป่วยเจ็ดโรคเรื้อรังนะครับ
เมื่อเวลาบ่ายสองโมงของเมื่อวานนี้มียอดจองอยู่ที่ สามล้านเก้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ราย
เป็นยอดจองในกรุงเทพมหานคร หกแสนหนึ่งหมื่นสี่ร้อยสามสิบสาม ราย
และต่างจังหวัด สองล้านสี่แสนแปดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบแปด รายครับ
เมื่อเทียบกับยอดของวันที่ สิบสอง พฤษภาคมเวลาเดียวกัน
มียอดจองอยู่ที่ สองล้านหนึ่งแสนสองพันสามร้อยสามสิบเจ็ด ราย
จะพบว่ายอดจองเพิ่มขึ้นมาประมาณหนึ่งล้านคนทีเดียวนะฮะ
สำหรับขณะนี้นะครับคุณผู้ชมครับมียอดจองการฉีดวัคซีน
ประมาณ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของกลุ่มเป้าหมายกลุ่มผู้สูงอายุ
และผู้ป่วยเจ็ดโรคเรื้อรังสิบหกล้านคนครับ